ประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ยี่สิบเจ็ด นักเตะเบื้องต้นก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า
มีรายชื่อที่น่าสนใจเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวจะมาไล่เลี้ยงให้ฟังนะครับ
สำหรับ ยี่สิบเจ็ด รายชื่อในการเตรียมทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ประกาศออกมาแล้วนะครับ
แกนหลักนี่ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังเป็นนักเตะชุด อาเซียนคัพบวกกับ สี่ นักเตะที่ค้าแข้งในลีกต่างประเทศครับ
รวมถึงคนนี้บวกเข้าไปด้วยก็คือกวินธรรมสัจจานันท์จาก โอ เอช Leuven ที่สลัดจากอาการบาดเจ็บกลับมามีชื่อในทีมนะครับ
รวมถึงชินภัทรลีออเซนเตอร์แบ็กจากเชียงรายยูไนเต็ดและอดิศรพรหมรักจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ก็มีชนะทิพย์สงกระสินนำทัพมาเลยครับเสริมตำแหน่งในจุดนี้นะครับ
แล้วก็มีสุปโชคสารชาติกองกลางจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาได้นะครับ
ส่วนตัวอื่นก็มีสารวัตรเดชมิตรยังอยู่นะครับ
ธนบูลเกษารัฐและธิริพันธ์พ่วงจันทร์ก็ยังมีชื่อในทีมชุดนี้
ส่วนที่หลุดไปนะครับน่าเสียดายอยู่เหมือนกัน
ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วครับ
ก็มีทั้งอดิศักดิ์ไกรสอนสุภชัยใจเด็ดและชนะนันท์ป้อมบุภา
ก็ยังอยู่กับทีมโดยมีธีรศิลป์แดงดากลับมาสมทบในทีมชุดนี้นะครับ
แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์สุดก็คนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
โดยมิลวานรายวัชก็เปิดเผยถึงแผนการเก็บตัวว่า
จะเรียกผู้เล่นเข้าแคมป์ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
ก่อนมีโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบปิดหนึ่งนัดกับไทยฮอนด้านะครับ
ส่วนกรณีที่ทีมนั้นมีชื่อของพิรพัฒน์และซีโร่นั้น
รายวัฒน์เปิดเผยว่าแม้ว่าจะทำงานทำผลงานในฤดูกาลปกติได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในศึกไทยลีก
แต่ก็เชื่อว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมโดยเฉพาะผู้เล่นเหล่านี้จะได้เล่นในตำแหน่งใหม่ๆตามแผนของรายวัชครับ
นัดที่ สอง วันที่ สิบ มกราคมนะครับพบกับบาเรนและนัดที่ สาม วันที่ สิบสี่ มกราคม
ในวันเสาร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ครับแข่งพร้อมกันทั้งหมด เจ็ด คู่เวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดคู่นี้ครับ บางกอกซิตี้เปิดบ้านพบกับการท่าเรือครับ
ถ้าหากว่าการท่าเรือนั้นชนะนะครับการันตีคว้าแชมป์ทันทีครับ
มเกษมบัณฑิตต้องจบเกมด้วยผลการแข่งขันที่ไม่เหนือกว่านะครับ